คือเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอึดอัดกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จริงๆ
และทุกคนก็เฝ้ารอความหวังเพียงหนึ่งเดียวคือเมื่อไหร่วัคซีนจะมานะคะ
วันนี้ค่ะคุณเขมสอนได้ไปสัมภาษณ์พิเศษนะคะ
กับนายอนุทินชันวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถึงรายละเอียดของวัคซีนโควิด สิบเก้า

เชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาเราคุยกันเลยค่ะท่าน

จะบอกว่าวัคซีนคือความหวังเดียวเลยไหมคะ?
ที่ทำให้คนทั่วโลกและคนไทยเนี่ย
ข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบสมบูรณ์
วัคซีนเป็นความหวังหลักอันหนึ่งก็คือ
เราเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ป้องกันนะครับ

แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าท่านฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย

แล้วก็คุณมิ้วก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็เข้าไปในดงของโควิดเช่นไปสมุทรสาคร
เข้าไปในกลางโรงงานหรือไปตลาดกลางกุ้งตอนนี้เนี่ย
ชุมชนที่พวกเขาอยู่กันเนี่ยโอกาสติดเชื้อก็ยังมีอยู่

ที่จะทำให้ เชื้อโควิดไม่สามารถมาทำร้ายเราได้
ดังนั้นหลักการหรือหลักเกณฑ์ของรัฐบาลในการเลือกวัคซีน
ทำไมถึงเลือกจากบริษัทนี้
โอ้โห ถ้าตอบคำถามนี้นี่ต้องนั่งคุยกันยาวนะครับ

เลือก วัคซีนเนี่ย เราต้องเลือกวัคซีนอย่างแรก ใจง่ายๆค่ะค่ะ
ต้องมีความปลอดภัยกับประชาชนสูงสุด
อย่างที่สองต้องมีความเหมาะสม
ทั้งในเรื่องของ คุณภาพ
ในเรื่องของกำลังการผลิต
ในเรื่องของระยะเวลาในการนำส่งผลิตภัณฑ์ค่ะ
คือมันมีปัจจัยหลายอย่าง มีหลายปัจจัยนะครับ
แล้วก็แต่ละช่วงเวลาก็การเจรจาก็ไม่เหมือนกัน

ซึ่งเป็นบริษัทที่ได้มาว่าจ้าง
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเรารู้ว่า ผลิตอยู่ตรงนี้เอง
อยู่ในเมืองนนท์ จังหวัดนนทบุรีนี่เอง

เพราะว่ากำลังการผลิตของเขาเนี่ยมีถึงสองร้อยล้านโดสต่อปี นะครับ

เพิ่งประมาณหนึ่งในสามกว่าๆนะครับของกำลังการผลิตของเขา
ได้สั่งซื้อไปเนี่ยไม่มีทางที่จะหลุด
ถ้าเกิดเราไปซื้อจากต่างประเทศนำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราอาจจะมีเกิดประเทศนั้นเกิดมีระบาด
แล้วเกิดเขาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา
เขาบอกห้ามส่งเวชภัณฑ์ทั้งหมดออกจากประเทศเขาเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เรา ต้องพิจารณา
ไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียว
ไม่ใช่เรื่องของ วัคซีนที่ดีที่สุด
ใครบอกได้ว่าวัคซีนไหนดีที่สุด
แต่สิ่งที่ผมให้คำยืนยันได้ก็คือว่า ค่ะ
เราไม่มีการ favor ใครเป็นพิเศษ
เราไม่มีการผูกขาดใครเป็นพิเศษ
โควิดเนี่ยมันมารุกรานเราหนักอีกครั้งหนึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
เราก็ต้องพยายามจะหาวัคซีนที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด

ไม่เป็นอันตราย แล้วก็สามารถ นำมา ให้บริการกับประชาชน
ในวงกว้างมากที่สุดอย่างน้อย ครอบคลุมไปถึงกลุ่มที่มีความเสี่ยง
ในการจะ แพร่เชื้อให้กับคนอื่น นะครับให้มากที่สุด
เราเรามีหลายปัจจัยที่จะจะ ต้องพิจารณา นี่คือเหตุผลที่ ผมได้ตั้งคณะอนุกรรมาอนุกรรมการนะครับ ขึ้นมา
เพื่อ ให้เป็นผู้พิจารณาเป็นผู้ตัดสินใจในการ บริหารจัดการวัคซีน
ว่าจะไปฉีดใครก่อน ฉีดเท่าไรฉีดอย่างไร ฉีดยังไง
ใครเป็นกลุ่มเสี่ยงใครไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งคณะอนุกรรมการเนี่ย
ก็มีแต่แพทย์ทั้งนั้นมีแต่ผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้น
ไม่มีนักการเมือง ไม่มีนักธุรกิจ ไม่มีใครที่จะไป กำหนดทิศทาง ค่ะ
หรือสั่งให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการได้
ทีนี้การจัดสรรอยากให้ท่านพูดไทม์ไลน์แบบชัดเลยนะคะ

การจัดสรรวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ จนปลายทาง

ให้เขาส่งวัคซีนมาจากประเทศในแถบยุโรปก่อน ในโรงงานในยุโรปของเขาเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่ะ
โดส ซึ่งก็น่าจะส่งได้ตั้งแต่เดือน กุมภาที่จะถึงนี้เป็นต้นไป
กุมภาพันธ์ ห้าหมื่น โดส มีนาคมเมษายนอีก หนึ่งแสน โดส
แล้วเราก็หวังว่า พฤษภาคม มิถุนายนก็จะได้ ทยอยส่ง ยี่สิบหก ล้านโดส
ผลิต โดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ในประเทศไทย
มาทำการฉีดให้กับพี่น้องประชาชน
เป้าหมายแรกคือบุคลากรทางการแพทย์

มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุอะไรต่าง
ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากผมคิดว่าข้อมูลเหล่านี้หาได้ นะครับอืมค่ะ
แล้วก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะ ออกมาชี้แจงให้ให้ ประชาชนได้ทราบ

บอกว่าเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า

แต่มันก็มีมันก็มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียง

วัคซีนยี่ห้อไหนก็มี วัคซีนโรคอะไรก็มีใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ถ้าถ้าคนมีผลข้างเคียงแล้วมันหนักอย่างนี้ค่ะ
เหมือนในต่างประเทศบางกรณีมันอาจจะหนัก

เราก็ต้องทำทุกอย่างตามหลักวิชาการ
ทุกอย่างมันไม่พ้นหลักวิชาการ
ทุกอย่างมันมีมาตรฐานมีการควบคุม นะครับ ค่ะ
การจะฉีดวัคซีนแบบนี้เนี่ยเราต้องมีหลักยึดอยู่แล้ว
ส่วนจะเกิดกรณีที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยมันก็เกิดได้
เราก็เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
ท่านได้ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าก่อนจะมาถึงแขนพี่น้องประชาชน

ท่านอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
ก็ตามสถิติของของ ที่เป็นที่ยอมรับทางการแพทย์
เป็นที่ยอมรับ ในทางสากล ค่ะ
เป็นที่ยอมรับ และเป็นที่เป็นเป็นการรับรองจากองค์การอนามัยโลก
เราก็ต้องยึดหลักของสถาบันต่าง
ระหว่างสถาบันมารับรองกับนายอนุทินมารับรองเนี่ย
คุณมิ้วอยากให้ใครรับรองมากกว่า

เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องเอาสถาบันที่เป็นที่น่าเชื่อถือ
สถาบันวิชาการต่างๆเนี่ยออกมาให้การ ยอมให้การรับรอง
แล้วก็อธิบายให้พี่น้องประชาชนได้ รับทราบถึง ข้อเท็จจริง
ความปลอดภัยความเสี่ยงนะครับว่าเป็นอย่างไร
ซึ่งตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ นักวิชาการที่จะออกมาอธิบาย
ค่ะ ท่านจะยังคงเป็นหนูทดลองคนแรกไหมคะท่าน ก็ชื่อเล่นไม่มี

ผมได้ให้นโยบาย ชัดเจนอืม

วัคซีนจะมาถึงคนไทย นะครับ

และท่านจะฉีดคนแรกเลยไหมผมฉีดอยู่แล้ว
เขาจะให้ผมคนแรกไหมล่ะถ้าคนคนคนที่รับผิดชอบนี่ไงผมสั่งไม่ได้ไง
ถ้าคณะกรรมการบอกว่าผมเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งผมก็น่าจะเสี่ยงนะเพราะผมต้องเดินทางไปไปมาทั่วประเทศ
ไปพบกับอสมพบกับแพทย์พบกับผู้ป่วย ทั้งหมดเนี่ย
ถ้าผมเป็นกลุ่มเสี่ยงผมก็ต้องฉีด
แต่ถามว่าถ้าผมจะฉีดไหมผมยินดีฉีดไหมผมยินดี
ผมก็รักตัวเองเหมือนกันผมไม่อยากเป็นโควิด
แล้วก็มั่นใจว่าไม่ใช่เป็นหนูทดลอง
เพราะว่าเขาต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุด

กลุ่มแรงงานต่างด้าว คือเป็นกลุ่มที่เขา ติดโควิด สิบเก้า เยอะในบ้านเรา

ขึ้นอยู่กับคณะ กรรมการชุดนี้ นะครับซึ่งเราก็ มีการพูดถึงค่ะ อืม
มีการเข้ามาปรึกษาหารือกับผมว่า
เราควรจะต้องทำการฉีดใน กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงสุดไหม ค่ะ
ผมบอกว่า ถ้าท่านเสนอมาว่าควร ผมก็สนับสนุน
เราต้องใจกว้างพอนะอย่าไปมองว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
เราต้องฉีดใครก็ตาม ที่ จะเอาเชื้อมาแพร่ให้เรา
เราต้องมองแบบนี้ก่อนอาจจะเป็นคนไทยก็ได้
อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ แต่เขาอยู่ในประเทศไทย นะครับ ค่ะ อืม
ถ้าเขามีความเสี่ยงแล้วเราสามารถไปหยุดความเสี่ยงได้

วันแรกที่เราจะได้เห็นภาพการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในบ้านเราคือ
เดือนกุมภาพันธ์วันไหนไม่รู้เพราะว่า
เราไม่ได้จะเคาะว่าสิบ สี่อะไรแล้ว ใช่ไหมคะ มาถึงวันไหนไม่รู้
ไม่เคยครับ ผมไม่เคยคอมมิตอะไรใครในเรื่องของโอ้โหวันวอเวลานอนหรอกครับ
งั้น กุมภาพันธ์ผม ผมทราบว่า

เพราะฉะนั้นมาวันไหนพร้อมเมื่อไหร่ก็ฉีดวันนั้นแหละครับ

วันที่ดีที่สุดก็คือวันที่พร้อมที่สุด ค่ะ
วัคซีนมาถึงเนี่ยไม่ใช่มาถึงปุ๊บอ่า
มาส่งหน้า โรงพยาบาลไปแกะปุ๊บ แล้วไปฉีดเลยเมื่อไหร่ ค่ะ
ล็อตแรกที่เข้ามามาถึงปุ๊บต้องส่งเข้ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผ่านกระ
พิสูจน์อัตลักษณ์ก่อนพิสูจน์ สูตรต่างๆก่อน
ดูในเรื่องของเอ่อ เอกสารก่อน
ออยก็ต้องเข้ามาตรวจอย่างเรียกว่าเอาแว่นขยายส่องเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของของความ ปลอดภัย
หรือความเสี่ยงนะครับทุกอย่างมีขั้นตอน
ได้ยินคำรณรงค์ในลักษณะที่ว่าฉีดวัคซีนเพื่อช่วยชาติ
ท่านจะพูดถึงประเด็นการฉีดวัคซีนฝากถึงพี่น้องประชาชนยังไงดีคะ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจความเชื่อมั่นด้วย
คำว่าวัคซีนมันก็บอก อธิบายตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าอืม
เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวเองติดเชื้อ
เมื่อตัวเองไม่ติดเชื้อก็เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวเองแพร่เชื้อ
มันก็มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนได้รับวัคซีน ซึ่ง หกเจ็ด เดือนก่อนเนี่ยทุกคน ใฝ่หาวัคซีนทั้งนั้น
ตอนนี้มันมีแล้วจะมาถึงบ้านเราอยู่แล้ว
เราก็ให้ความร่วมมือ
นายกรัฐมนตรี รัฐบาล ก็ ยอมที่จะ ต้องให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ท่ามกลาง วิกฤตการณ์เหล่านี้
เพื่อให้ความปลอดภัยทั้งหมดเกิดขึ้นในประเทศเรา
เราจะได้กลับมาสู่สภาวะปกติ
ซึ่งก็อยากให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือเพราะอะไร
ประเทศไทยเราได้รับการยอมรับ จากทั่วโลก
ว่าเราสามารถ ควบคุมสถานการณ์โรคระบาดโควิดนี้ได้ดีมาก
ประเทศไทยเรามีระบบการแพทย์การสาธารณสุข
เป็นลำดับต้นๆของโลกใบนี้นะครับ
เมื่อ เราสามารถ ทำให้คนไทยทุกคนมีความปลอดภัยจากเชื้อโควิดแล้ว

ประเทศไทยเราจะได้เป็นประเทศแรกในโลกนี้
ที่กลับคืนสู่สภาวะปกติได้เร็วกว่าคนอื่น
เมื่อได้เร็วกว่าคนอื่นเราก็คว้าก่อน
แล้วก็เราจะได้กลับมาเป็นประเทศที่มั่นคงมั่งคั่ง

นี่คือเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ คือจะมาตอนไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เราต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกกาดยกสูงกันไว้ก่อนในช่วงเวลานี้ ครับ ใช่ค่ะ ห้ามประมาททุกช่องทางเลยนะคะ